คุณผู้ชมแต่เชื่อล่ะค่ะทุกคนเชื่อเหมือนกันว่า
สิ่งที่มนุษย์เราหนีไม่พ้นก็คือความตายนะคะ
ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนี่แหละคือความตาย
แต่ศพนี้จะตายทั้งทีไปแล้วก็ต้องมีความสุข
เพื่อนของผู้ตายค่ะคุณผู้ชมสวดคืนสุดท้ายทำไงดี
ผู้ตายชอบอะไรเอาสิ่งนั้นแหละค่ะเอาให้สุดไปเลยตายอย่างมีคุณภาพ
เอาโคโยตี้สาวนุ่งน้อยห่มน้อยรถเครื่องเสียงเปิดเพลงบุ๊บ

เขาชอบแบบนี้ผู้ตายชอบมากผู้วายชนชอบมากไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ
มีคำถาม อันนี้ที่วัดใช่ไหม นี่คือวัดใช่ไหม ว่า โอ้ย ใช่ สวดคืนสุดท้าย คุณขา
ก็ยังมีความใส่เกาะอกสีดำมาเต้นนะฮะ

มอเตอร์ไซค์ชนกับเสาไฟฟ้าที่บ้านแพ้วสมุทรสาครจนกระทั่งเสียชีวิต เพื่อนผู้ตายก็คือคุณมรกตตันเจริญก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงใน Facebook หลังจากนั้นก็มีคนเข้าไปชมและแชร์กันเยอะรวมถึงวิพากษ์วิจารณ์เยอะด้วยนะ ฟังเสียงเพื่อนผู้ตายหน่อยค่ะ
น้องเขาเป็นคนชอบเต้น คือมีเพลงงานบุญงานบวชงานอะไรไม่ได้เลยน้องเขาจะเป็นคนแรกที่แบบต้องออกไปแบบสนุกให้เพื่อนๆไปแล้วสนุกกันนะอะไรอย่างเงี้ยและสิ่งที่เขาชอบคือเราก็ต้องทำให้เขาได้ สิ่งสุดท้ายอะพี่ ซึ่งใคร เป็นญาติพี่น้องก็ต้องต้องทำในสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขารักคือครอบครัวแต่สิ่งที่เขาชอบคือสิ่งนี้ครอบครัวทำได้ก็คือทำสิ่งนี้ให้
สุดท้าย ใช่ค่ะ เมื่อวานนี้สักประมาณบ่ายสามก็มีพิธีฌาปนกิจศพคุณแบงค์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จังหวัดสมุทรสาครบ้านเกิดของคุณแบงค์นักข่าวของเราก็ไปพูดคุยด้วย คือเดิมทีเดียวเนี่ยคุณมรกตบอกว่า จะจัดเต้นโคโยตี้ชุดใหญ่เนี่ยในงานเผาศพเลยก็คือที่วัด แต่ทีนี้ก็พูดคุยกันแล้วแหละ ครับ
อย่างที่เราก็รู้กันมันไม่เหมาะสมนะในวัดก็เลยไปจัดให้ในคืนสุดท้ายของงานสวดอภิธรรมศพที่บ้านเกิดของคุณแบงค์ค่ะ คนเราก็มี